เป็นพิธีอาลัยคุณแตงโมเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมคะ
เจ้าภาพก็คือพี่เอพี่เอเนี่ยคือก็เหนื่อย
แต่มีความสุขนะคะที่ได้ร่วมส่งคุณแตงโมครั้งสุดท้ายนะคะ
พี่เอเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วพี่เอเนี่ยน่ารักมาก
นักข่าวรายงานบอกว่าพี่เอไม่เคยลืมนะคะไม่เคยลืมทีมสตาฟไม่เคยลืมนักข่าวก็จะมีขนมนมเนยเนี่ย
ไปให้นักข่าวเป็นสัตว์เป็นส่วนด้วย ทีนี้กลับไปที่บ้านของพี่เอเมื่อวานนี้เขามีการเลี้ยงเลี้ยงขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันในงานนี้นะคะ แล้วคุณผู้ชมนี่ ตอนที่นั่งกินเลี้ยงหมูกระทะกันนะคะก็มีเพื่อนๆของคุณแตงโมเนี่ยไปร่วมด้วยเห็นไหมคะ อา ๆ อ๋อ ครับ
คุณพิงกี้เห็นไหมนี่คนที่เอาทิชชู่เช็ด
แล้วเพลงนี้ที่เขาจับไมค์ร้องกันคือเพลง
จากนี้ไปจนนิรันดร์ของพี่เอจิรากรที่คุณแตงโมร้องบนเรือเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นด้วยกันนั่นแหละค่ะ
คุณพิงกี้ก็ร้องเพลงไปคุณโมอามีนาร้องไห้ค่ะ
บอกคิดถึงคิดถึงคิดถึงพี่โมเขาเรียกเขาเรียกว่าพี่โมนะคะ
รู้ไหมคะเรียนเพิ่งรู้เหมือนกันได้ดูคลิปนี้เพิ่งรู้ว่าเขาสองคนเนี่ย
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีเรื่องที่อาจจะไม่กินแหนงแคลงใจกันแต่สุดท้าย
ผิดใจกันมาก่อนแต่สุดท้ายปรับความเข้าใจกันได้
หลังจากนั้นกลายเป็นเพื่อนสนิทกันกลายเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วรู้ไหมคะว่า
คุณโมอามีนาบอกว่าคุณแตงโมเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วจริงใจมาก
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ หนูเพิ่งเคยรู้สึกว่า เวลาที่เรามีเพื่อนในวงการ เราเป็นคนรักกันแม่ไปแบบ
คุณพี่โมมากเลยแบบพี่โมทำให้รู้ว่าแบบเวลาเรากอดกันอย่างไอ้ไอ้นู่นนะคอมอะ หนูยอมรับว่าเขาผิดใจกันเลยแบบ ผลลัพธ์หมดเลยเพราะพี่คนเดียว อืมอืมอืม อืม รู้เลยว่าพี่พี่มึง
คุณแตงโมเนี่ยเธอมีนิสัยอย่างหนึ่งนะคะอันนี้คนในวงการบอกเล่ามา
คือถ้ารู้ว่าใครไม่ถูกกับใครคุณแตงโมลักษณะเหมือนจะเป็นเกาใจให้
ก็จะไปคุยไปเคลียร์นะคะสิ่งที่
คุณโมอามีนาบอกว่าเธอได้แล้วก็เรียนรู้จากคุณแตงโม
ก็คือความจริงใจของเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ